ยิ้มนะครับคุณผู้ชมยิ้มแบบนี้แหละครับ
และก็รู้สึกกระจับกระเฉงนะครับมีความสุขนะครับ

เคยขับรถแบบฝนตกหนักไหมครับ จะหยุดหรือจะไปต่อนะครับ
แล้วภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าต่อไปนี้นะครับ

คุณผู้ชมคิดอย่างไรครับไปชมกันเลยครับ
ข่าวเช้าไทยรัฐสีสันข่าวเช้าครับ

ที่เห็นอยู่นี่จะเรียกว่าเป็นถนนใต้น้ำตก
หรือน้ำตกบนถนนกันแน่ครับ
รู้แต่ว่าเป็นเส้นทางลัดเลาะ
ไปตามเขาสูงในประเทศเนปาน
น้ำหลั่งไหลลงมาจากยอดเขาแรงสักขนาดนี้
จะกล้าขับรถต่อไปไหมเนาะ
แต่ทิศเป้ว่ามาถึงตรงนี้แล้ว

จะกลับก็คงไม่รอดเหมือนกัน
ดูสิครับขาสั่นจังเลย
มาต่อกันที่ลีลาการเช็ดกระจกโต๊ะจีน
ของบริกรหญิงชายในพัฒนาคารอาหารจีนกันครับ
นี่ถือว่าลีลาสุดยอดจริง
จากเช็ดก็มาต่อด้วยลีลาการปูผ้ากันเปื้อนบนโต๊ะจีน

จะปิดท้ายที่ลีลาเช็ดโต๊ะในร้านปิ้งย่าง
ดูสิลีลาเด็ดแค่ไหน
ถ้าไม่เด็ดทิศเป้คงไม่เอามาให้ดูหรอกครับ
ส่วนผมก็ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับแม่
ดูสิแขนผมแข็งแรงแค่ไหนแม่ครับ
ห้อยโหนอยู่ได้ไม่มีตกเลยครับแม่
ไม่ต้องรอไม่ต้องคอยผมนะครับ
ผมไม่ตกแน่นอนอ่าอึบอ่าอึบสบาย ส่วน

เป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ